แม้ว่าปัจจุบันการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนนั้นถือว่าจะเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ
แต่พลังงานเหล่านี้ยังมีข้อจำกัดไม่สามารถจะพึ่งพาได้อย่างเดียวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะเขาก็เลยเตรียมทดลองระบบกักเก็บพลังงานด้วยไฮโดรเจน
จะมาใช้กับโครงการกังหันลมลำตะคองระยะที่สอง และนี่จะเป็นที่แรกของเอเชียด้วยนะคะ ติดตามจากรายงานค่ะ
ชิ้นส่วนของเสากังหันลมขนาดความสูง เก้าสิบสี่ เมตร ถูกนำมาติดตั้งในพื้นที่เขายายเที่ยง จังหวัดนครราชสีมา
ตามโครงการกังหันลมผลิตไฟฟ้าลำตะคองระยะที่ สอง ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
กฟผผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเนี่ยก็เพื่อเป็นผู้นำนะครับเป็นการก่อสร้าง กึ่งการวิจัยนะครับนำร่อง
สำหรับโรงไฟฟ้าพลังงาน พลังลมเนี่ยนะครับ ที่ที่ลำตะคองเนี่ยเดิมกฟผก็ได้มาศึกษาพื้นที่
ว่ามีศักยภาพในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลม ด้วยหรือเปล่านะครับ
หลังจากเก็บข้อมูลมาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ติดตั้ง สอง ตัวที่ ตัวละ หนึ่งจุดสองห้า เมกะวัตต์ไปแล้วนะครับ
ที่อ่างพักน้ำลำตะคองข้างบนสองตัวผลิตไฟฟ้าได้มา ประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว
นะครับ ก็มีจำนวน สิบสอง ตัวตัวละ สอง เมกะวัตต์เป็น ยี่สิบสี่ เมกะวัตต์
แต่ด้วยข้อจำกัดของพลังงานหมุนเวียนที่ไม่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สะท้อนจากข้อมูลที่จัดเก็บได้ในโครงการกังหันลมระยะแรก
ที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้เพียงร้อยละยี่สิบ
โครงการนี้จึงมุ่งเน้นการพัฒนาให้การผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานทดแทน
พึ่งพาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ในช่วงที่มันผลิตไฟฟ้าไม่ได้เนี่ยเราก็ ควรจะเก็บพลังงาน
ในขณะที่มันผลิตไฟฟ้าได้แล้วก็เพื่อที่จะจ่ายทดแทนในช่วงที่ไม่มีลม
ก็คือผลิตได้พยายามวิจัยจะให้ผลิตได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ก็มีเป็นที่มาของ Wind Hydrogen Hybrid นะครับ ซึ่งเป็นระบบกักเก็บพลังงานอย่างหนึ่งนะครับ
ระบบวินไฮโดรเจนไฮบริดเป็นการนำกระแสไฟฟ้า
ผลิตได้จากกังหันลมมาแยกไฮโดรเจนออกจากน้ำและกักเก็บไว้
เมื่อกังหันลมไม่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้
ก็จะนำไฮโดรเจนที่เก็บไว้มาผ่านฟิลเซลล์

ไฟฟ้าที่ได้จะจ่ายให้ศูนย์การเรียนรู้กฟผลำตะคอง

ซึ่งถือเป็นประเทศแรกในเอเชียที่นำเทคโนโลยีนี้มาใช้
ระบบกักเก็บพลังงานนี่มันก็มีหลายรูปแบบนะครับ
ที่พื้นที่ลำตะคองเองเนี่ยเราก็มีระบบกักเก็บพลังงาน
ซึ่งเป็นพลังงานน้ำสูบกลับที่จะเห็นเนี่ยนะครับ
ก็คือว่าในช่วงที่เราผลิตไฟฟ้าเหลือ
เราก็สูบน้ำขึ้นมาที่อ่างพักน้ำตอนบน
และในช่วงที่เราต้องการพลังงานไฟสูงสุด
ที่เรียกว่าช่วงพีคเราก็เราก็จะปล่อยน้ำไปผลิต
ณจุดนี้จุดที่ลำตะคองเนี่ย
เนื่องจากเรามีโรงไฟฟ้าพลังน้ำสูบกลับด้วย
แล้วเราก็จะมีพลังลมด้วยกังหันลมด้วย
แล้วก็ระบบไฮโดรเจนไฮบริดนี่ด้วยนะครับ
อีแกตกฟผเนี่ยก็เลยมีแนวคิดที่จะให้ความรู้กับประชาชน
หรือทำจุดนี้ให้ไปเป็นที่ท่องเที่ยวด้วย
จากการเยี่ยมชมทัศนียภาพที่สวยงาม

ที่สามารถมองเห็นได้ทั้งอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำตะคอง

กฟผยังเตรียมสร้างศูนย์การเรียนรู้กฟผลำตะคอง
ให้ความรู้ด้านพลังงานแก่ประชาชน
ซึ่งที่นี่จะเน้นให้ความรู้เกี่ยวข้องกับพลังงานทดแทน
ขณะเดียวกันการท่องเที่ยวก็เป็นการสนับสนุน
การสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่อีกทาง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน